เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องฮือฮา
เขาบอกว่าชาวบ้านเขาพากันตื่นเต้นแล้วก็ฮือฮามากนะครับ
เมื่อทราบข่าวว่าพระพุทธรูปหินทรายโบราณอายุกว่า ห้าร้อย ปี
ของวัดหลีในจังหวัดพยาวนะครับปรากฏสีทองขึ้นบนใบหน้า
โอ้โหก็พากันไปเสี่ยงโชคแสวงลาภกันใหญ่เลยทีเดียวครับ เอาละดูภาพกันหน่อยแล้วก็ซูมไปให้เห็นชัดๆนะครับ รอยของสีทองปรากฏ ขึ้น อืม ค่ะ
ใบหน้าของพระพุทธรูปหินทรายโบราณปางมารุพิชัยอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปี
ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพิพิธภัณฑ์เวียงพยาววัดลีอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
โดยชาวบ้านก็พากันเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระยิ้ม
เพราะว่ามีลักษณะเด่นก็คือใบหน้าจะยิ้มมีประกายตาสดใส
และเมื่อปรากฏสีทองบนใบหน้าและจมูกก็ยิ่งสร้างความอัศจรรย์ใจอย่างมากเลยทีเดียว
ส่งผลให้มีผู้คนนะครับมากราบไหว้และ ขอ โชคลาภกันอย่างต่อเนื่องแต่วันนี้ขึ้นเยอะไหม
ขณะที่ผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์เวียงพยาวนะครับเล่าว่าสีทองบนใบหน้าพระยิ้มเนี่ย
เพิ่งเริ่มปรากฏเมื่อสัปดาห์ก่อนก็กลายเป็นเรื่องฮือฮา
ทั้งในหมู่พระและก็ชาวบ้านในพื้นที่เพราะว่าทุกคนนะครับต่างศรัทธาในพระยิ้มเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
น้องใบตองน้องนิวนาวช่วยดูหน่อยสิข้างในนี่เหมือนเป็นทองเลยนะ

ค่ะเพราะว่าสีทองอยู่ดีก็ปรากฏขึ้นมาอย่างที่บอกไปนะคะ
เป็นเรื่องมหัศจรรย์เหลือเชื่อของเขาที่เห็นกันเนอะ
สำหรับพระยิ้มองค์นี้นะครับเขาบอกว่าแต่เดิมเนี่ยเคยตั้งอยู่ภายในวัดลีนะ
บริเวณใกล้กับพระธาตุเก่าแก่และได้ถูกขโมยไป
แต่สุดท้ายนะครับหัวขโมยนำพระไปไม่ไหวไง
จึงทิ้งไว้กลางป่าก็ทิ้งเอาไว้กลางทางแบบพี่ปั๊บเลย
คือปลาโปเตโต้
เอาล่ะก็ทิ้งเอาไว้นะครับกลางป่าด้านหลังวัดกระทั่งชาวบ้านก็ไปเจอ
จึงมาบอกกับเจ้าอาวาสวัดลีไงเพื่ออัญเชิญกลับมาไว้ในพิพิธภัณฑ์เวียงพยาว
โอ้โหน่าจะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ
คนร้ายเนี่ยพยายามที่จะขโมยไปนี่แหละแต่สุดท้ายเอาไปไม่ได้นะครับ
ก็อันเชิญกลับมาไว้ในพิพิธภัณฑ์เวียงพยาวจนถึงทุกวันนี้
และทางกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
คุณผู้ชมนะครับถ้าต้องการจะเข้าไปชมความงามของพระยิ้มและเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ก็สามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งครับ
เป็นอีกเรื่องอัศจรรย์ใจนั่นเอง

จราลันใจ ลิ้นไม่ค่อยดี